ไทยรัฐเจาะประเด็นช่วงนี้เราจะไปเจาะประเด็นเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดนะครับ
ตอนนี้แก๊งค้ายาเสพติดยังลำเลียงยาเสพติดเข้าไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยหน่วยงานข่าวด้านความมั่นคงนั้นก็มีการข่าวที่เชื่อว่า
ขบวนการเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้ของไทยนะครับ

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจปราบรามยาเสพติดสะกดรอยติดตาม
รถของขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดบึงกาฬ
จนถึงด่านตรวจยานพาหนะศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
หลังข้อมูลการสืบสวนพบว่าจะมีการขนยาเสพติดล็อตใหญ่
เมื่อขอตรวจค้นภายในรถกระบะ
ผู้ต้องหายังคงยืนยันว่าเป็นเพียงรถขนแตงโมเพื่อส่งขายเท่านั้น

พบวัตถุภายในคล้ายถูกบรรจุยาเสพติด

ห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีดำพันเทปสายซุกซ่อนอยู่
สอบส่วนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

ขนไอซ์ทั้งหมดไปส่งที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ก่อนจะมีกลุ่มนักขนมารับไปไว้
ที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ตำรวจจึงขยายผลพบนางอาซียะเจ๊แมร์
กับพวกรวมสี่คนที่มารอรับยาเสพติด
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยว่า

น่าจะมีความเชื่อมโยงกับเหตุความไม่สงบ
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพราะหลายครั้งที่มียาเสพติดล็อตใหญ่ลงมายังพื้นที่
มักจะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นเป็นประจำ
ตรงนั้นความมั่นคงเราไม่พูดถึง
เพราะว่าช่วงทางหลังจากระเบิดแล้ว

นะครับนี่ของออกแล้วรอออกอีก

แม่ทัพปราบยาเสพติดยังบอกด้วยว่า
มีพัฒนาการมาจากกลุ่มพ่อค้าไม้พยูง

ไม่ได้มาจากภาคเหนือเหมือนในอดีต
แต่เป็นคนหนุ่มสาวในภาคอีสานนั่นเอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน